เอามาต่อกันที่คุณพ่อลูกอ่อนกันหน่อยดีกว่าพี่เวียสุกลวัฒน์นั่นเองค่ะนะฮะ
ออกมาช่วงนี้เวลามาทำงานนะจะมาในลุคแดดดี้
แต่ก็มีหนวดมีเคราวพอกรุบกริบให้ได้แบบว่าจักรจี้หัวใจคุณผู้ชมค่ะ
พี่เวียบอกว่าช่วงนี้นะกลับมาเจอกันในสไตล์หนวด
เพราะว่ายังไม่ได้รับงานอะไรมากมายเพราะว่าเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
เดี๋ยวค่อยปรับลุคใหม่ละกันตอนนี้ขอให้เวลากับลูกสาวน้องวิรินอย่างเต็มที่
น้องเนี่ยเข้าสี่เดือนแล้วคุณผู้ชมน่ารักกุ๊บกริ๊บเลยพัฒนาการดีมาก
คุณพ่อคุณแม่พาไปทำคอนเทนต์ถ่ายคลิปให้น้องไม่มีงอแงให้ความร่วมมือดีมากนะคะ
ส่วนที่แฟนคลับคิดถึงผลงานของเขาเจ้าตัวก็บอกเลยว่าน่าจะอีกสัก สามสี่ เดือนแหละ
หากว่ามีถ่ายงานลูกสาวเนี่ยโตพอออกจากบ้านได้เดี๋ยวจะกระเตงไปกองถ่ายด้วย
อยากจะพาน้องไปทำงานด้วยทุกครั้งค่ะเพราะว่าอะไร
ทุกพื้นที่คือห้องเรียน ของ ลูกค่ะ เป็นการไป ให้สุดใต้แดนส
ตอนนี้คืออยากจะลุคไหนก็ได้เลย
เพราะหลักตอนนี้ก็คือก็เลี้ยงลูกครับ
เดี๋ยวสักพักนึงอาจจะแบบว่าเริ่มแบบว่าอยากจะเปลี่ยนลุคไปเรื่อยครับ

ก็ไม่ค่อยงอแงนะครับก็โชคดี

คุณแม่เขาแบบว่าเป็นเขาเรียกว่า

ก็จะดูแลมือซ้ายดูแลลูกมือขวาดูแลผม
ใช่ครับดูแลได้ทั้งลูกแล้วก็ผัวเลยครับ

แล้วก็ถามตลอดว่าอยากไปไหนไหม

ก็จะแบบว่าหาเวลาแบบพักผ่อน
ผมว่าจริงแล้วก็กระเตงกระเตงกันไปได้เนอะ
ถ้าลูกโตอีกนิดนึงแปดเดือนเก้าเดือน
ก็อาจจะแบบว่าเริ่มแบบ เริ่มโตขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยวัคซงวัคซีนเริ่มแบบว่าแข็งแรงขึ้น

อยากพาเขาไปด้วยเพราะว่าเราเราเลี้ยงกันเองเนาะ
เราไม่ได้มีพี่เลี้ยงทุกที่มันคือโรงเรียนเนาะ

พอเป็นแบบในโหมดแดดดี้ก็น่ารัก

เจอคุณมิวนิษฐาถามเรื่องงานบอลช่องสามหน่อย

มากเพราะงานมันไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วเนาะคุณผู้ชม

แก๊งเฟอร์บี้อยู่กันไม่ครบทีม
แต้วนัทพรกับแมทพิรณีค่ะ
มิวเล่าให้ฟังว่าแต้วเนี่ยเขาติดเรื่องสุขภาพเล็กน้อยนะ

ส่วนแมทเนี่ยบินไปต่างประเทศค่ะ
ทั้งสองคนแจ้งกับต้นสังกัดก่อนหน้านี้แล้ว
ไม่ได้มีปัญหาอะไรตามข่าวเมาส์ข่าวลือนะคะ
ส่วนดราม่าแก๊งนางเอกมอม้ากับสาวเบลล่านั้น

ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ

ก็เจอกันหลายครั้งแล้วทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรเลย
ให้กันแล้วก็คุยกันปกติค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรกัน
หมายถึงว่าเราก็ไม่เคยแบบมีปัญหาอะไรกับใครอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราเจอกันเราก็ยังพูดคุยกันได้ปกติค่ะ
ก็มีได้คุยค่ะตั้งแต่วันซ้อมก็แบบมีคุยอะไรกันบ้างนิดหน่อยค่ะ
ไม่ครบค่ะก็พี่แต้วก็ไม่ได้ไป
พี่แมทก็อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต้วเหมือนกับเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้นิดนึง
เขาอาจจะแบบยังแบบเต้นได้ไม่เต็มที่เลย
ก็เลยแบบไม่เต้นดีกว่าอะไรอย่างนี้เปล่าไม่รู้ค่ะ

ค่ะพี่แมทกลับนอร์เวย์ใช่ไหมนอร์เวย์ใช่ค่ะ ค่ะ อะจบทุกดราม่าเคลียร์แล้ว เออนะคะอะเนาะจบเนาะเรื่องมงมอนางเอกมงมงมอม้ามัน
ฟังมาหลายวันแล้วคุณผู้ชมแต่พักพักดราม่า